ตื่นเดี๋ยวนี้

มันหลับหรือมันตายอะ

ไอ้บ้า
ลืมตาอยู่นะเนี่ยมันกระพริบตาอยู่

วางวางวางวางกัน
มีแล้วมีขยับแล้ว ต้องเอามาตากแดด อ่า ปืนแร

พอดีวันนั้นเดินทางไปจะไปงานบวชเพื่อนที่ร้อยเอ็ดอะค่ะ
แล้วก็แวะห้องน้ำที่ปั๊มเหมือนจะเป็นลพบุรีอะค่ะ
แล้วพอดียืนรอพี่ๆจะขึ้นรถอยู่แล้วก็มีเจ้า

ตอนแรกก็คิดว่าเขาตาย เพราะว่าพอตกลงมาเขาก็แบบดิ้นค่ะ แล้วก็นิ่งไป
ก็เลยลองไปช่วยเขาดู ก็ไม่คิดว่าเขาจะตื่น
แล้วก็มีคนข้างๆบอกว่าให้ลองเป่าตูดดูอยากให้เขาตื่นก็เลยลองเป่าค่ะ
แล้วเราก็ตื่นค่ะ เอาผ้าไปเช็ดผ้าเปียกค่ะ กระดาษเปียก

ก็ตอนแรกก็คือกดลงไปกดกดก็คือกดเหมือนคนเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ความลึกอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่านกเขาตัวเล็ก
แล้วก็มีคนข้างๆบอกว่ากดลงไปแล้วก็ลองเป่าตูดมัน
ก็เลยลองลองเป่าค่ะ แล้วก็คือเขาก็ตื่นนะคะ
ตื่นมาแล้วก็เลยลองเอาผ้า กระดาษเปียกค่ะลองเช็ดเช็ดเขาดูพอเช็ดเขา
แล้วก็เหมือนว่าขนเขาฟูขึ้นมาเหมือนอารมณ์เหมือนไก่อาบน้ำอะค่ะ
ขนฟูขึ้นมาแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเดินได้นะคะ วิ่งหนีคนช่วยได้ค่ะ
แต่ก็คือไม่ได้ดูต่อเพราะว่าต้องรีบเดินทางต่อค่ะ
เพิ่งเจอที่ช่วยนกครั้งแรกค่ะ
ไม่ว่าจะคนหรือจะสัตว์ก็อาจจะช่วยได้ มันสำคัญค่ะสำคัญ
ถ้าเกิดเราช่วยเขาได้ไวทันเวลาถูกต้องถูกวิธี
ก็คือเขาสามารถมีชีวิตต่อไปได้ค่ะ